จอแจ๊ริมจอวันนี้พาไปดูความน่ารักของน้องดิสนี่
เออลูกแม่อุ้มลักษณะนั่นเองนะคะ
ยิ่งโตยิ่งสวยอนาคตพี่แจ๊คนะจ่อไมค์สั่นแน่นอน
ไปติดตามกับช่วงเจาะแจ๊ริมจอ
Pardon?

พี่ป้านาอาเจ้าขา
พาน้องดิสนีย์ลูกแม่อุ้มลักษณาคนสวยมา say hi เจ้าค่ะ
สาวน้อยยิ้มสวยหวานซึ้งตรึงใจยิ้มทีใจละลาย
น่าเอ็นดูลูกสาวบ้านนี้นะคะ
จัดได้หมดความสามารถไม่ธรรมดา

ก็ทำได้หมดเลยล่ะค่ะ
ล่าสุดฝึกโคเป็นพี่ลิซ่าแล้วนะ

พร้อมน้องดิสดิสติดลูกแม่อุ้มกันค่ะ
โอ้โห ขอส่งน้องดิสดิสไปเดบิวต์เป็นศิลปินด้วยคนนะคะ
อินเนอร์เบอร์แรงความสับเปลี่ยนและโยก
แม้ สเต็ปไม่ธรรมดา
สงสัยอนาคตคงต้องร้อง